ประทับใจตั้งแต่ backdrop ที่อยู่ทางหน้าบ้านเลยค่ะ

ก็มีไฟมีภาพค่ะ มีซุ้มอุโมงค์
แล้วก็ตั้งแต่เป็นไฟไล่ยาวมาค่ะ

เวทีนี้ก็คือแบบทุกคนเห็น
แล้วก็รู้สึกเลยว่าแบบมันอลังการมาก
เพื่อนก็ถามว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิ
จะมีหลอกไหมจะมีหลอกไหมเอานับสามสองหนึ่งพร้อมกันนะอ้าวไม่หลอก

ข้อมูลที่เขาให้ก็จะเป็นงานกลางวันค่ะ

ว่ามันก็คลาดเคลื่อนค่ะ ก็อาจจะเรียกว่าโดนเทงานก็ได้ค่ะ
ก็เลยติดต่อเขาเข้าไปอีกครั้งหนึ่งก็เลยถามเขาว่า
เขามีรูปแบบงานกลางคืนไหมค่ะ พี่เขาก็เลยให้แบบงานกลางคืนมา
ก็เลยตกลงกับเขา งานที่เราต้องการเราได้บอกแนวทางยังไงเขาบ้าง
ถ้าเป็นแนวทางของงานเลยเนี่ยก็คือจริงๆไม่ได้บอกเลยค่ะ
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาดูสถานที่เอง แล้วเดี๋ยวเขาจะจัดรูปแบบให้เราค่ะ
ให้เราแค่เลือกสีดอกไม้แล้วก็เลือกธีมงานค่ะ
ตอนนั้นก็เลือกสีขาว สีชมพู สีโอรสให้พี่เขาไปค่ะ
ประทับใจตั้งแต่ backdrop ที่อยู่ทางหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็ทางเข้างาน
ก็มีไฟมีภาพค่ะ มีซุ้มอุโมงค์ แล้วก็ตั้งแต่เป็นไฟไล่ยาวมาค่ะ
แล้วก็เป็นเวทีเวทีนี้ก็คือแบบทุกคนเห็นแล้วก็รู้สึกเลยว่าแบบมันอลังการมาก
ทีแรกก็บอกเพื่อนๆว่า เพื่อนก็ถามว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ก็บอกเขาว่างานไม่ใหญ่ค่ะแต่เพื่อนมาบอกว่าไม่ใหญ่เลยแต่แบบอลังการไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกประทับใจมากค่ะ แบบไม่คิดว่างานวันนั้นมันจะออกมาได้ดีขนาดนี้
มันเหมือนแบบงานในฝันวันนั้นมันเป็นแบบ เป็นแสงเป็นความสวยงามเป็นดอกไม้ค่ะ
แล้วก็มีพระจันทร์พี่เขาบอกว่าที่ทำพระจันทร์ให้เพราะว่าให้เป็นพยานรักค่ะในค่ำคืนวันนั้น
แล้วก็ยังแซวกับพี่คนจัดงานอยู่ว่า งานหนูไม่เป็นข่าวแน่นะพี่